จำได้ใช่ไหมเรามีสงกรานค้างอยู่สามวัน

เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
เป็นวันหยุดราชการเพื่อชดเชยสงกรานก่อนให้หนึ่งวัน

ดังนั้นในช่วงปลายเดือนนี้เราจะมีวันหยุดกันคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คือชดเชยสงกรานต์
และยี่สิบแปดเป็นวันเฉลิมพระชนมพันศาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ดังนั้นสิ้นเดือนเราจะหยุดกันสี่วันติดแบบนี้ตามที่คุณผู้ชมเห็นขึ้นที่ปฏิทิน
แต่อย่างที่เราบอกไปว่าต้นเดือนก็มีเหมือนกันไงเสาร์นี้ไงเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสี่ห้าหกเจ็ด
ก็เลยกลายเป็นสองช่วงอิ่มกันไปเลยนะฮะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมรอฟังใครจะไปเที่ยวใช่ไหม
วันนี้เป็นวันแรกเป็นวันแรกที่เปิดให้ผู้ประกอบการทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว
ลงทะเบียนเลยครับในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
เป็นการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวของรัฐบาลนะฮะ
วันนี้ให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนก่อน
ประชาชนคุณผู้ชมใครอยากได้เดี๋ยวสิบห้านี้ไปลงพร้อมกัน
คุณได้อะไรรับสิทธิ์เรื่องของการลดค่าที่พัก

รับสิทธิ์เรื่องของค่าใช้จ่ายในค่าอาหาร
หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวถ้าจะไปเข้า
แต่เขาให้แค่หกร้อยบาทต่อวันนะต่อคนด้วย
ใครอยากได้ก็ไปลงทะเบียนอย่างน้อยก็มีคนช่วยออกค่าใช้จ่ายก็โอเคแหละนะฮะ
ขณะเดียวกันท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวนะ
ตอนนี้นายกสั่งการให้ทุกกระทรวงรายงานผลการประชุมมา
ในการไปสัมมนาต่างจังหวัดเพราะอะไร
หลังจากโควิดเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการรวมกลุ่มกันใช่ไหม
แต่งบประมาณของทุกหน่วยงานมันยังมีอยู่
เขาให้ไปจัดประชุมกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ
ส่งเสริมเรื่องของโรงแรมผู้ประกอบการ
ตอนนี้เริ่มจัดได้แล้วเอาไปจัดกันสิในประเทศจัดกันเข้าไป
งบประมาณมีอยู่ก็ไปใช้เข้าไปเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ต้องจัดให้มีมาตรการเรื่องของการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
เช่นไปประชุมต้องนั่งห่างกันนะคนที่เข้าประชุมนะ
จะไปพักโรงแรมต่างก็ต้องมีมาตรการเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็ไปดูว่าการปรับการท่องเที่ยวเป็นวันธรรมดาได้หรือเปล่า

เพื่อให้มันมีการไหลเวียนของเม็ดเงินต่าง
เพื่อจะได้ไม่ออกันในวันหยุดช่วงของเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของวันหยุดแล้วก็เรื่องของมาตรการ
เรื่องของการท่องเที่ยวที่ออกมาล่าสุดใหม่สดร้อนเลย
ดีจังเลยรู้สึกมีกำลังใจ
วันนี้มันมีหลายอย่างมีกำลังใจ